จริงก็พยายามจะไม่กดดันนะคะ
ตอนแรกก็คือเหมือนกับว่าแอบเครียดเหมือนกัน
เพราะว่าทำมาแล้วหลายซีซั่นหลายๆคนก็จะแบบว่าเออคาดหวังอะไรเงี้ย เอออืม
แต่เรารู้สึกว่าเออเราก็จะทำเต็มที่ในแบบของเรา
เพราะแต่ละคนก็ mentor แต่ละคนก็จะมีสไตล์เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็พยายามคิดว่าเออเป็นตัวของเราดีที่สุด
เพราะว่าถ้าเป็นตัวของเราเราก็น่าจะ ผลักดัน
หรือว่าขับความสามารถของเราออกมาที่จะพาแบบน้องๆไปถึงรอบลึกๆได้
แต่ว่าซีซั่นนี้มันเป็นของผู้ชายอย่างเงี้ยแล้วเราเป็น
ผู้หญิงเราจะสามารถแนะนำอะไรยังไงน้องได้บ้างครับพี่แจ๊ค จ
แต่พอมาคิดในใจพอบางทีเราเป็นผู้หญิงเนี่ย
เรามองเราก็จะเห็นเสน่ห์ของน้องๆแต่ละคนออกมา
แบบว่าเวลา มันจะละเอียดอ่อนกว่าที่ผู้ชายมองผู้ชายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเรื่อง
อย่าง teaser ออกมาก็ดอกอะไรอย่างเงี้ย แรงไปไหมล่ะพี่อาร์พี่ก เออ กลัวโดนวิจารณ์ไหมคะคำแรงๆ แรง
ก็หล่อมันแรงก็ดอกไม้อะ

สู้ตายสู้ตายค่ะ ใช่ แบบยาก ไม่ตก
ตอนแรกที่ที่เขาติดต่อมาก็ถามเหมือนกันว่าเออ
เราเคยเห็นแบบหลายซีซั่นแล้วเขาไม่ตบกันจริงไหมอะพี่ เออ
บอกไม่ค่ะแต่โชคดีที่แบบ mentor เราน่ารัก

จากเล่นดีแล้วก็อยู่พลิกไปเล่นร้ายอะไรอย่างเงี้ย
Feedback ก็ค่อนข้างมาแรงถึงขนาดแบบว่า
เอาเท้าแบบแนบกับหน้าเราในทีวีแล้วถ่ายรูปแล้วแท็กเรามาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออ เออ
แปลว่าเขาสนใจงานเราเพราะเขาอินกับงานที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
แบบว่าเขาปล่อยผ่านเพราะว่ายุคนี้ก็

ไม่รีบร้อนไม่รีบร้อนค่ะเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวบอกแน่นอน
ฝาก mentor ทีมจักรจันทร์ด้วยนะ คะ ได้
ราะว่าในรายการมีแต่ผู้ชายล่ำๆทั้งนั้นเลย

พอ เขา อย่างนี้เขา ต้องเขาต้องมาคุมเราที่กองไหมพี่จัน ไม่ค่ะ
ไม่ก็คือมันเป็นการทำงานอะไรเงี้ยให้เกียรติกันโตๆกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วต้องมีบอกกันไหมเพราะว่าในรายการต้องเซ็กซี่ต้องแบบว่าใช่

เพราะฉะนั้นก็เลยแบบไม่ได้บอกอะไรมากเพราะเรารู้สึกว่าเออมันก็เป็นการทำงานของเรา
จริงๆถ้ามีอย่างนี้เราก็จะได้แบบรู้ด้วยว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอะ
ว่าเขารับในงานของเราได้ไหมอะไรได้ไหมแต่ที่ผ่าน มาก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไร มีคน

วัดใจวัดใจวัดใจเราเองด้วยเราจะวัดไหว

พี่จันไม่เคยพูดเรื่องความรักเลยนี่เป็นครั้งแรกที่บอกว่ามีคนคุยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้โกหกไงอย่างที่เคยบอกว่าถ้ามีอะไรก็คือแบบจะบอกอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ คือไม่ ได้เปิดไม่ได้เปิดตัวเพราะไม่ได้อยากจะปิดอะไร เออแล้ว เมื่อไหร่ อะพี่จัน
แต่จันแค่อยากให้มันแบบเป็นไปตามธรรมชาติ
ไม่ไม่กดดันกันด้วยความที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการอะไรเงี้ยเวลาถ้าแบบ
ข่าวมีอะไรออกไปเขาก็อาจจะ วางตัวไม่ถูก
เราก็อยากให้แบบคบกันศึกษาในแบบที่เราเป็นอะ

เราจะรับงานของเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อ่าอ่าพี่จันคนนี้ไปได้ยังไง
ก็รู้จักกันเป็นเป็นเพื่อนกันมาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าชวนเราจะเปิดตัวไหมฮะพี่จันคะ

เวลาไปเดินไหนมาไหนก็คือใช้ ชีวิตปกติอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว แบบลงรูปอะไรอย่างเงี้ยให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย

วันที่ห้า นี้ กับคน นี้เป็นไฮโซหรือว่าเป็นคนนอกวงการธรรมดาพี่

อีกนานไหมคะพี่จันคะกว่าถึงเวลานั้น

เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเพื่อนกันอะคบกันแล้วมันก็ต้องแบบมีสิ่งที่ดีๆเนาะ
ละครก็มีค่ะสางนางพรายนะคะ ทางช่องแปดติดตามด้วยนะคะ
แล้วก็เมื่อเรื่องใหม่เรือนสายสวาทนะคะติดตาม โอเค โอเค

Wake Up ชนีปีหน้าได้ดูแน่นะคะกลับมาก่อนค่ะ Wake Up ชนีปีหน้า โอเคค่ะ